ติในเวลาเรานั่งส่วนใหญ่แล้ว เราจะนั่งผิดท่า อืม คือเวลาเรานั่ง
ถ้าเขาปวดต้นคอ สักพักไม่ค่อยสบายแล้ว

สักพักไปซื้ออุปกรณ์มา มีอุปกรณ์ไง
อุปกรณ์คือเราเป็นแบบยุคที่ต้องใช้อุปกรณ์
ช่วยแล้วเหรอต้องมีอุปกรณ์มาช่วยเป็นอุปกรณ์แบบจัดท่านั่ง โอ้

คือบางคนก็อาจจะงงว่าจะจัดท่านั่งได้ยังไง
เขามีประโยชน์นะอุปกรณ์จัดท่านั่งเนี่ย
คือสามารถที่จะช่วยเก็บขาเพื่อปรับท่านั่งให้เหมาะสม
เนี่ยบางบางนี่คือถ้า บางคนนั่งเล่น ก็กางขาไปเขาบอกว่าผู้ชายอะเขาชอบนั่ง
กางขาออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่ หรือ ไม่บางทีถ้าเราจะเอาสบายแล้วก็พับขาขึ้นมามันก็ไม่สมควรไง ไม่ได้ และที่สำคัญท่าที่
ผิดคือไขว่ห้าง โอ้ไม่ ได้เลยพี่ ไม่ได้ เลยพี่กระดูกสันหลังกับเนี่ยตัว เข่าอะจะไม่ดี ก็ลำบากเกินไปเอา จะจะไป ไหนล่ะ โอ้พี่ชอบมากเลยอะ ม้วน เป็นขา eagle เลยอะ eagle อะนี่ไง นี่เขาเอาเชือกมาผูกไว้นะ อ๋อเนี่ยพอรู้อ่านี่คืออุปกรณ์จัดท่านั่งเอาใหม่ทบทวนนะคะนักเรียน เราจะสามารถที่จะช่วยเก็บขาเพื่อปรับท่านั่งให้เหมาะสมได้เห็นไหมแค่เกี่ยววุบ อะฮะ
แล้ว แล้วก็บังคับให้หลังตรงได้ด้วยนะคะ ให้ตัวสบายไม่เมื่อยไม่เกร็ง
เพราะว่าตัวนี้ล็อกเอาไว้แบบในตำแหน่งที่สบาย
เราก็ไม่ต้องมาเกร็งเพื่อให้ขามันแบบว่าชิดกันอยู่ตลอดเวลา
นี่เวลาขึ้นเครื่องเวลานั่ง economy เนี่ยอยากจะเอาใส่เป้ไปนะ
จริง ๆ เพราะว่าตรงนั้น เดี๋ยวเราก็นั่งหักนั่งงอให้เราเองนี่แหละ ให้คนข้างๆ
ริงๆ ต่อไปเนี่ยก็ไม่สามารถจะนั่งไขว่ห้างได้
ซึ่งเป็นผลดีกับขาแล้วก็กระดูกเชิงกรานเพราะว่าพออุปกรณ์มันล็อกเสร็จปั๊บ
เราจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วไงเราก็ต้องนั่งอยู่ท่านั้น
ล็อกไว้แต่เป็นล็อกไว้ในท่านั่งที่ถูกต้อง
ใช่ที่สบายตัวนะคะ แล้วก็เมื่อขาส่วนล่างตึงก็จะช่วยอะไรคะ
ช่วยเผาผลาญได้ดีด้วยเลือดโฟลว์
มีการช่วยคือการเผาผลาญข้างในมันก็ดี
เข้าใจไหมสงสัยอะไรคะอาจารย์สุจิรา
สงสัยว่าการแค่กางขากับหุบขาเนี่ยมันช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ด้วยเหรอ?
ก็ถ้าสมมุติว่าเราม้วนขาไปในท่าที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
สิ่งเออร่างกายที่กำลังเผาผลาญอยู่ จากที่มันจะทำได้ หนึ่งร้อย ก็ทำได้ เจ็ด จ้ะ
โอเค อะ โอเคค่ะ เออโอเค ไหมคะ

เกาหลี ยัง ไม่มี ก็มีที่เกาหลีที่นี่ยัง ไม่มี
ก็ฝากเพื่อนซื้อไม่ก็ซื้อตามออนไลน์นะคะ
เหมาะมากสำหรับพนักงานออฟฟิศที่แบบว่าต้องนั่งหน้าคอมอยู่ตลอดเวลา

ก็โอเคนะ เรายังอยู่ที่ประเทศเกาหลีคุณผู้ชมค่ะ

เวลาพูดถึงหลายคนเนี่ยนะ

อยากจะสวยอะ เออสวยด่วนสวยเร็วอะ อืม

วันนี้ไม่ใช่ วันนี้เป็น บิดเกลียว บิดเกลียวมา
แต่อันนี้คือเป็นเครื่องหนีบผมแบบหนีบผมตรง

แต่ว่าอยากที่จะแบบม้วนงุ้มปลายก็ได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้คือใช้เป็นเหมือนเบบี้ลีส

คือมันจะสายมันจะเล็กนิดเดียวด้วยในการในการชาร์จ

คือเราก็จะต้องมานั่งหัวฟูเที่ยวแล้วถ่ายรูปก็ไม่สวยถูกไหม

เขาก็เลยคิดนี่เลยค่ะอุปกรณ์เครื่องหนีบผมไร้สายขึ้นมา
นี่เสียบชาร์จกับมือถือ
เฮ้ยนุ้ยแล้วความร้อนมันจะอยู่ในระดับที่มันสามารถจะทำให้ผมเรียบ ได้เหรอ ก็นี่ไงเขาถึง

นะคะ นะคะ พอแล้วไม่เอาเลิกทำ
สามีตัวเอง อืม สงสารเหรอ วันหนึ่งปอนก็ต้องมีบาร์โค้ด
ไม่แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราใช้กับหน้าม้าของเราก่อน

เขาบอกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้ สามสิบ นาทีก็คือครึ่งชั่วโมงเลยนะ

อืม แต่ถ้าผมแต่แล้วแต่นะผมหนาผมบาง เนาะ

อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จกับมือถือได้นะคะ
พกพาได้ไปได้ในทุกที่

ก็ไม่น้อย สมมุติไปช้อปปิ้งฮ่องกงไปไหว้พระ
ไหว้พระไหว้พระเสร็จก้มหน้าม้าแตกปั๊บหยิบขึ้นมา
จะจะถ่ายรูปก็ หนีบก่อน หรอ ก็ถ่ายรูปเห็นไหม พกพาสะดวกไง
แต่ก็ระวังร้อนนะ ถ้าแม่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม
เพราะว่าแค่เฉพาะลูกก็วุ่นวายพอแล้ว จะไม่มานั่งหนีบผม เอ้ย No

ราคานะคะ สามหมื่นห้าพัน วอนหรือประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทก็โอเคนะไม่แพง
ก็เลือกเอาว่าจะซื้อที่หนีบขาหรือว่าซื้อที่หนีบผม

สนนแล้วพันกว่าบาทพันปลาย

โอเคจากเกาหลี
เราจะต้องมาแนะนำของโอเคโอเคตลอดอยู่แล้ว

ช่วงหน้าโอเคแน่นอนนะคะ มันเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารของนักแสดงเป็นเจ้าของของดารา

ตอนนี้เขามีเทรนด์ปกติเนี่ย
ของคาวกับของหวานเนี่ยไม่ได้กินด้วยกันเนอะพี่ อืม

ซีอิ๊วดำอะพี่นึกถึงกินกับอะไร?

ตือตือฮวนนะ ตือฮวนนะ จะกินกับอะไรอะ
ข้าวมันไก่ก็ได้ เออ หรือใส่ในพะโล้ก็ได้ เออข้าวมันไก่ แล้วไง
แล้วมันแปลกแตกต่างอะไรตรงไหนที่เธอพูดนี้ เขาเอามากินกับไอติม

ถ้าโอเค ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ